คือเบื้องต้นนะครับรัฐธรรมนูญฉบับปีสองห้าหกศูนย์เนี่ยในมาตราสี่สิบสี่เนี่ยบอกว่า
สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมโดยสันติปราศจากอาวุธเนี่ยเป็นสิทธิประชาชนทำได้
และเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนเลยซึ่งรับนูลก็เขียนไว้
เพราะฉะนั้นการชุมนุมเมื่อวันที่สิบสามเราไม่มีอาวุธ
และเป็นการชุมนุมตามสิทธิเสรีภาพที่เรามีพึงมีพึงได้ตั้งแต่เราเกิดมาแล้ว
เพราะฉะนั้นการที่เรามาชุมนุมนะวันนั้นคือเราต้องการมาเรียกร้องให้มีการแก้รัฐธรรมนูล
เราต้องการมาส่งเสียงว่าประชาชนเนี่ยเดือดร้อนเศรษฐกิจสังคมการเมืองมันไม่ไหวแล้ว
เราต้องการให้รัฐบาลฟังเสียงประชาชนบ้าง
แต่วันนั้นตำรวจก็มาใช้ไมค์ใช้เครื่องเสียงผิดประมวลกฎหมายโน่นนี่นั่น
แต่เหมือนที่เราเข้าใจว่ารัฐมนูลเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
กฎหมายลูกหรือพรบที่มารองรับเนี่ย จะมาอ้างหรือมาขัดต่อกฎหมายแม่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เราก็พยายามบอกตำรวจอยู่แล้วว่าเนี่ยการชุมนุมมันเป็นสิทธิเสรีภาพ
และมันเป็นปฏิญญาสากลด้วยที่เราไปลงนามกันไว้ว่าเนี่ยการชุมนุมเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศ

ที่ผมอยากจะสื่อสารต่อว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่๑๓จนถึงวันนี้

แต่ผมพยายามปรักหลักวันที่๑๓ว่าความรุนแรงทั้งหมดมาจากตำรวจเริ่มเข้ามาสลายการชุมนุม
แต่ผมพยายามปรักหลักวันที่๑๓ว่าความรุนแรงทั้งหมดมาจากตำรวจเริ่มเข้ามาสลายการชุมนุม
แต่ผมพยายามปรักหลักวันที่๑๓ว่าความรุนแรงทั้งหมดมาจากตำรวจเริ่มเข้ามาสลายการชุมนุม
มาจาก ตำรวจเริ่ม

แต่ผมพยายามปรักหลักวันที่๑๓ว่าความรุนแรงทั้งหมดมาจากตำรวจเริ่มเข้ามาสลายการชุมนุม

แต่ผมพยายามปรักหลักวันที่๑๓ว่าความรุนแรงทั้งหมดมาจากตำรวจเริ่มเข้ามาสลายการชุมนุม
แต่ผมพยายามปรักหลักวันที่๑๓ว่าความรุนแรงทั้งหมดมาจากตำรวจเริ่มเข้ามาสลายการชุมนุม
นี่คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ท่านรองบอกว่า ชุมนุมได้คนอยู่ได้ หรือท่านรองอาจจะตอบกำกวมว่า แค่ไม่ต้องการให้มีรถเครื่องเสียงอยู่ที่ถนนแต่สุดท้ายถ้าเราเห็นภาพตำรวจก็ทลายเต็นท์และไม่สนใจข้าวของของผู้ชุมนุมเลย
จนวันนี้ของเสื้อผ้า กระเป๋าสตางค์หรือโทรศัพท์มือถือก็หลายๆคนก็ยังหาไม่เจอ
ขอขอนิดเดียวขอพื้นที่เพราะว่าเรียนไม่แน่ใจว่าคนที่อยู่ข้างในเขาอยากจะพูดอะไรไหมคะคือกุ๊กลองพูดแทนหน่อยได้ไหมคืออาจจะแทนกลุ่มของขอนแก่นก็ได้
พวกเราเข้าไปสิบเก้าคนนะสิบเก้าคนแล้วก็ต้องพูดกันตรงๆว่าติดน้องเบนไปหนึ่งคน
ซึ่งน้องเบนเนี่ยเป็นคนสติไม่สมประกอบ

ตำรวจก็จับไปด้วยและสารก็สั่งฝากขังด้วยโดยไม่มีการพิสูจน์
เราพยายามบอกมาตลอดว่าน้องเบนเป็นคนที่สติไม่สมประกอบ
น้องพูดไม่รู้เรื่องน้องมากินข้าวที่ม็อบ

ตำรวจก็จับไปด้วยแล้วก็ฝากขังเหมือนกันและโดนคดีเหมือนกัน
สุดท้ายแล้วเนี่ยเราอยู่ในเรือนจำเนี่ยอันนี้ต้องพูดกันตรงว่า

เราโดนกระทำโดยที่แบบเขาบอกว่าเราเขากักตัวเราไว้หกวัน
ในห้องนั้น ยี่สิบแปด คนโดยมีพวกเรา สิบหก คน
เขาให้เรากักตัวเขาให้เรากินข้าว
แต่ข้าวเนี่ยมีช้อนแค่สิบกว่าอันเราอยู่กันยี่สิบแปดคน
เขาบอกว่าเขากักตัวโควิดนะครับแต่ว่าอาหารการกินก็แบบ
พูดจริงว่ามันกินไม่ได้ครับเราไม่ได้แบบว่าเรากระแดะอะไรนะครับพี่
แต่เขาต้มแตงกวากับน้ำเปล่าให้เรากินแล้วกับข้าวแข็งอะฮะ

เฉพาะพวกคุณหรือว่าคนอื่นในเรือนจำ

คือผมก็มองว่าผู้ผู้ต้องขังคนอื่นก็เขาก็เป็นคน
ก็สมควรจะต้องกินอะไรที่ดีกว่านี้แล้วกับข้าวมีอย่างเดียวครับ
นึกถึงแตงกวาครับและต้มน้ำเปล่าครับ
แล้วเอามากินกับข้าวเปล่าแล้วมันจะกินได้ที่ไหนนะครับ
แล้วก็เราอยู่ยี่สิบแปดคนเรามีช้อนสิบกว่าอัน
แล้วในห้องน้ำนะครับคือเราออกไปไหนไม่ได้นะครับยี่สิบแปดคนนี้
ก็ห้องแคบแล้วก็ ถ่ายหนักถ่ายเบาล้างจานแปลงฟันอาบน้ำ
ก็อยู่ในห้องนั้นทั้งหมด

ใช่ครับสมมุติว่าบางคนถ่ายหนักอยู่ตรงนี้พวกเราก็นั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้
อีกคนอาบน้ำตรงนี้เราก็นั่งกินข้าวนอนอยู่ตรงนี้

ซึ่งอันนี้เรามองถึงว่าเราเป็นนักโทษการเมือง
แล้วเราก็ยังไม่ได้เป็นผู้ต้อง ไม่ใช่เป็นนักโทษจริง
เป็นแค่ผู้ต้องสงสัยหรืออะไรตามกฎหมาย
เอาอย่างนี้นะคะคือดิฉันไม่แน่ใจว่าดิฉันจะได้เจอพวกคุณอีกไหม
แต่ถ้าได้เจอกันแปลว่าชีวิตปกตินะในรายการเราเนี่ยนะ

อันนี้ก็ต้องบอกจริงว่าสิ่งที่ไผ่และ คนอื่นเกวียนนำนะครับ
ที่ยังไม่ได้ประกันตัวนี่เป็นเรื่องที่ ที่ไม่น่าเกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรมไทยนะครับ
นี่เป็นการยุติธรรมที่ผมมองว่ามีทงมาจากผู้มีอำนาจแล้ว
ว่าต้องการที่จะเล่นไผ่หรือต้องการที่จะเล่นคนอื่นไม่ให้ไม่ให้ประกันตัว
ซึ่งการประกันตัวเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายของของผู้ต้องหาอยู่แล้วนะครับ
คดีนี้เป็นคดีทางการเมืองเป็นคดีที่แสดงสิทธิเสรีภาพ
ซึ่งไผ่และคนอื่นไม่สมควรที่จะมาโดนตรงนี้
และวันนี้ไผ่ก็อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพในห้องนั้น
คนเดียวที่เหลือก็เป็นนักโทษคดีอื่นหมดเลย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวตาม เดี๋ยวตามเดี๋ยวตามต่อนะคะ ครับผม
วันนี้อย่างที่เราได้บอกไว้นะคะ
คือว่าจริงแล้วมันอาจจะมีบางอย่างที่แค่อยู่คนละมุม
อาจจะทำให้เกิดความรุนแรงทางความคิดกันได้เพราะว่ามันปะทะกันนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพยายามจัดเวทีเท่าที่กศธช.